มีหนุ่มไร้อ้อยคนหนึ่งมันก็อากาศร้อน

คุณผู้ชมเขาก็มาถึงก็ขับรถออกไปเหยียบ
ตรวจสอบเหตุการณ์มีผู้เสียชีวิตถูกรถไถเหยียบครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ห้าตำบลทรัพย์น้อยอำเภอวิเชียนบุรีครับ
ที่เกิดเหตุนั้นก็เป็นไร่อ้อยนะครับ
พบรถไถจอดอยู่ที่บริเวณใกล้กันพบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นลูกจ้างไร่อ้อยครับ
ทราบชื่อคือนายสุเทพกุมขุนทศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมา
สอบถามนายสุทัศน์ปลื้มสูตรในจ้างบอกว่าก็ขณะที่เดินมาที่ไร่อ้อยไม่พบผู้ตาย
เห็นเพียงรถไถติดเครื่องนะจอดอยู่กลางไร่อ้อย
ก็เลยขึ้นไปขับรถไถออกมาเพื่อจะเอากลับไปที่บ้าน
ไม่รู้เลยนะว่านายสุเทพนอนหลบแดดอยู่ใต้รถไถ
คือรถไถมันติดเครื่องอยู่แต่มันไม่มีคนนะครับ

ก็เป็นเหตุให้ล้อของรถไถเหยียบไปที่กลางลำตัวของลูกจ้างเขา
ก็คือนายสุเทพที่นอนอยู่
เสียชีวิตเลยครับเหตุเกิดตอนสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ปลื้มสูตรซึ่งเป็นในจ้างแล้วก็เป็นคนขับรถไถ
ลูกจ้างจนเสียชีวิตแต่ว่าไม่พบตัวนายสุทัศน์นะครับ

บอกว่านายสุทัศน์นั้นออกไปทำธุระที่ตัวอำเภอ ส่วนรถไถคันที่เกิดเหตุนั้นจอดอยู่ที่บ้านครับนะฮะขณะที่ญาติของนายสุทัศน์เองก็ไม่ได้มีการให้ข้อมูลใดๆกับผู้สื่อข่าวของเรา ส่วนบรรยากาศงานศพจัดขึ้นที่บ้านเกิดของ
ชีวิตครับที่ตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ญาติก็นำศพผู้เสียชีวิตไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
แล้วก็ วันนี้นะฮะจะเป็นการสวดวันสุดท้าย
ก่อนที่จะมีการทำพิธีชาปนกิจต่อไป
ทางด้านของนางวันนี้เพียซ้ายอายุห้าสิบแปดปี

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็รู้สึกตกใจมาก
ไม่มีคำจะพูดเพราะว่าเป็นคนเลี้ยงดูหลานคนนี้มา

จากแม่ของหลานนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
นะฮะอ่าเนื่องจากว่าแม่ของหลานนั้นเนี่ยนะฮะ
ต้องไปทำงานหาเลี้ยงลูกจนโตเป็นผู้ใหญ่
หลานชายก็ออกไปรับจ้างกับเท่าแก่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ทราบว่าหลานไปใส่ปุ๋ยในไร่อ้อยกับคนงานคนอื่น
แล้วก็หลับพักกลางวันไปเพราะว่าแดดมันร้อน
ก็เลยไปหลบแดดอยู่ใต้ท้องของรถไถ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นมานะครับ

ฝั่งคนขับรถไถยังไม่มีการติดต่อไปช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ